เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็ช่วยกัน
ทั้งผู้นำชุมชนทั้งจิตอาสาในพื้นที่
ช่วยกันไปจัดการเรื่องขยะผักตบชาวาอะไรที่มันจะขวางขวางทางน้ำนะครับ
สุดท้ายนะฮะจมน้ำไปสองคนนะครับ
เมื่อวานเนี้ยพบศพหนึ่งนะวันนี้เจออีกหนึ่งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเจอแล้วนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ส่วนวันนี้คือชาวบ้านจิตอาสานะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ช่วงที่ร่างทรงเข้ามาช่วยนะครับช่วยในการที่จะดูให้ว่า
คนที่ยังหาไม่เจอเนี่ยไปอยู่ตรงไหนแบบไหนอะไรยังไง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
นะครับวันที่ตกลงไปเนี่ยตกลงไปพร้อมกับนายประจวบเทพปินตาอายุห้าสิบปีที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เมื่อยี่สิบสองสิงหาคมนะครับแล้วตอนนั้นก็หากันไม่เจอนะครับ วันนี้ร่างทรงก็มาจุดธูปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของผู้สูญหาย ก่อนหน้านี้ที่ท่านเห็นนะใช้มือตบค่ะ ผิวน้ำตะโกนเรียกชื่อเนี่ยฮะ
เพื่อให้เขาขึ้นมาจากน้ำนะครับไม่ว่าจะศูนย์หายอยู่ตรงไหนก็แล้ว
แต่หลังจากนั้นผู้ที่เป็นร่างทรงเนี่ยนะฮะ บอกว่าก็ได้สื่อสารกับดวงวิญญาณของผู้สูญหาย
แล้วก็ร้องไห้ออกมา แล้วบอกว่าผู้สูญหายตอนนี้ถูกกิ่งไม้ทับอยู่ใต้น้ำ

จุดเกิดเหตุเป็นฝ่ายน้ำล้นนะครับที่
กระแสน้ำไหลเชี่ยวมากหลังจากฝนตกหนักในพื้นที่นะครับ
มีผักตบชาวาไหลมากองรวมกันเยอะแยะไปหมด
เมื่อช่วงเที่ยงยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่นะฮะทั้งหมู่สิบเอ็ดทั้งหมู่เจ็ด
ตำบลบ้านเป้าที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางสักห้าสิบคนได้นะครับ
เขาก็มาช่วยกันเพื่อเอาผักตบชาวาเนี่ยออกจากหน้าฝ่ายน้ำล้นแม่ตุ๋ย
ไม่ให้กีดขวางการระบายน้ำเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบกับพื้นที่
น้ำท่วมทั้งเรื่องการผลิตน้ำปลาปลาหมู่บ้านต่างเยอะแยะ
กอผักตบชาวาเนี่ยมันไหลรวมกันอยู่ท้ายฝ่ายเป็นจำนวนมาก
ลักษณะเหมือนแบบอย่างนี้ฮะเป็นเกาะลอยน้ำอะ คนขึ้นไปยืนได้ ค่ะ
นะเขาก็ไปยืนบนกอผักตบชาวากันแล้วก็ค่อยๆกีดขวางทางน้ำตรงไหนก็
เคลียร์ออกเคลียร์ออกนะฮะ วันนั้นนะครับ หนึ่งในผู้ที่สูญหายคือ
ประจวบเทพปินตาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดแล้วก็อีกคนนึงก็คือ
นายอนันต์แก้วมณีวันอายุห้าสิบหกเป็นผู้ดูแลประปาหมู่บ้านเป็นจิตอาสา
ก็ไปยืนบนกอผักตบใช้ไม้ไผ่ดันผักตบชาวาให้ไหลไปตามน้ำ
แล้วอยู่อยู่นี่ฮะผักตบชาวาที่เป็นกอแบบเกาะกลางน้ำเนี่ย
มันแยกออกจากกันพอดี ทั้งคู่ก็พลัดตกลงไปในน้ำ ค่ะ
แล้วกระแสน้ำแรงมากลักษณะเป็นน้ำวนด้วย นายอนันต์ตอนนั้นเนี่ย
แต่มันก็โชคร้ายมากนะฮะเพราะว่ามีท่อนไม้ที่ไหลมาตามน้ำไปกระแทกศีรษะ
ทำให้เขาเนี่ยจมน้ำหายไปหายไปพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือนายประจวบหากันอยู่นะชาวบ้านก็ตกใจตอนนั้นนะครับ
พยายามช่วยแล้วหาอยู่นานหลายวันหาไม่เจอตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับ
เมื่อวานนี้ยี่สิบสี่สิงหาคมไปเจอนายประจวบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือศพเนี่ยไปลอยติดกับกอผักตบชาวาห่างจากท้ายฝ่ายจุดเกิดเหตุสักแค่สิบเมตร
นี่นะฮะท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านก็เสียสละนะ
วันนี้กำนันตำบลบ้านเป้าระดมชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ค้นหาอีกนะครับ
ริมสองฝั่งแม่น้ำตุ๋ยเพราะว่ายังเหลือนายอนันต์อีกคนนึงที่ยังหาไม่เจอนะครับ
ภรรยาก็มานะฮะภรรยาบอกว่าโอ้โหทำใจไม่ได้นะครับ
สามีหายไปมากับลูกชายตะโกนเรียกชื่อสามีนะครับ
บอกว่านอนไม่หลับมาสามวันสามคืนแล้วตั้งแต่หากันเนี่ยนะครับ
สุดท้ายครับทุกผู้ชมครับวันนี้ไปเจอศพนายอนันต์
ไปติดอยู่กับกอผักตบชาวาที่ประตูระบายน้ำฝ่ายน้ำล้น
ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตรนะฮะอยู่ไกลไปสองกิโลเมตรนะครับ
แล้วก็นำศพขึ้นมาครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ
ที่ฝ่ายน้ำล้นแม่ตุ๋ยรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งม่านใต้หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านเป้า
ผู้ราชการจังหวัดลำปางนะครับนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ก็เป็นตัวแทนของนายมนตรีนำพวงหลีดมาแสดงความเสียใจให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองด้วยนะฮะ
เพราะถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละทำงานเพื่อชาวบ้านเพื่อพื้นที่จริงนะฮะ